คราวนี้มาดูเพื่อนนักแสดงที่เล่นละครเรื่องเดียวกันค่ะ
ตอนนี้กำลังดังมากในติ๊กต๊อกแล้วก็โซเชียล

ล่าสุดเขาเล่นแอปนี้คุณผู้ชมไม่รู้ว่าใครอยู่บ้านได้เล่นหรือเปล่าคะ

คุณผู้ชมเออ เรา

ล่าสุดนะคะคือคลิปนี้ของพี่อ้นศรีพันธ์เนี่ยคนแชร์เยอะมากเดี๋ยวให้ไปดูคุณผู้ชม
พี่อ้นศรีพันธ์เนี่ยเขาเอ็นดูกับการรีวิวการซื้อของออนไลน์

นะคะก็ไปซื้อกระเป๋าถุงผ้าไหมพรมสีสันน่ารักแบบนี้ค่ะ

แต่เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าอ่านข้อมูลไม่ละเอียด
ก็อาจจะเจอฟิลแบบว่าเอ้าคุณผู้ชม
เราเล่าอาจจะไม่ตลกเท่าไปฟังดีกว่านะมันเป็น
ใช่ไหมทุกคน คนฟังเราก่อนอยู่ support หัวใจเราเดี๋ยวนี้นะคือสองสามอาทิตย์ที่แล้วเราต้องการกระเป๋าใบนี้มาก
ชอบกระเป๋าถุงก็ F มาหนึ่งใบสีเขียวนี้ก็ชอบสีเขียวนี้น่ารัก แล้วก็ F สีชมพูมาอีกหนึ่งใบสีดังน้ำแล้วมีไปรษณีย์มาส่งมาถึงทุกคน

ทุกคนเป็นได้

ก็นึกว่ามาถึงก็จะดีๆอย่างนี้เลย
นึกว่ามาถึงบ้านแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลย

มันกี่ครั้งกี่หนแล้วกับการซื้อของออนไลน์ นะคะ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปเนี่ยค่ะอ่านไม่ละเอียดพอ
นะคะแต่ว่าล่าสุดข่าวดีของพี่อ้นค่ะ

กระเป๋าเดี๋ยวก่อนมีคนมาทักให้แล้ว

ใช่ขออีกหนึ่งคนแล้วกันคุณผู้ชม

นางก็รับบทนางภาคเหมือนกันนะคะยังไง
จะฮาขนาดไหนไปชมโลดค่ะ
วันนี้ฉันจะมารีวิวรีวิวจ้ะ รีวิวสร้อยจ้ะสร้อยนี้สวยมากเป็นสร้อยล่องหนจ้ะถ้าใส่แบบนี้ก็คือมีสร้อยแต่ถ้าทำอย่างนี้ สร้อยหายไปแล้วจ้าสร้อยหายไปแล้วจ้า เดี๋ยวเมื่อกี้ยอมรับไปเลยว่าเผลอแบบว่าปลายตาไปดูทีมงานแป๊บเดียวเลย

คือว่าสร้อยนี่นี่คือสร้อยใช่ไหมคะ
แล้วปรากฏว่าอันนี้ฉันเหน่อทำไมก็ไม่รู้

สักพักเอาคอพับโอ๊ยสร้อยหาย

ก็ได้อยู่นะคุณผู้ชมรับรองใส่สร้อยทองอะปิงปองปลอดภัยแน่นอนค่ะ

ไหนมาแอปพลิเคชันแล้วขอต่อกันที่อีกหนึ่งแอปแล้วกันนะคะ